คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยมันเป็นเรื่องแปลก

เมื่อมีหญิงสาวคนนึงเนี่ยเธอเอาของเนี่ย
ไปเส้นไหว้อยู่ในเหมือนเป็นสุสานมีหลุมศพที่เป็นศพรายญาติ
แล้วของที่เธอเอาไปเนี่ยมันเยอะมาก
ที่สำคัญมันมีเรื่องของความเชื่อมาอีกเกี่ยวกับเรื่องของผีสางด้วย
เพราะตอนที่เธอทำเนี่ยไปเหมือนเป็นไลฟ์ตำส้มตำ
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมมีคนแคปภาพตอนเธอไลฟ์ได้
แล้วปรากฏว่ามีภาพบางอย่างอยู่ในนั้น
เหมือนปรากฏเป็นเด็ก

ไม่ใช่ค่ะพี่ปอค่ะ

เอาอย่างนี้แล้วแต่จะจินตนาการใด
แต่มันฮือฮาจริงล่ะค่ะ
ฮือฮาตั้งแต่ของที่เธอเอาไปไหว้ล่ะ

ในผู้ใช้ติ๊กต๊อกที่ชื่อว่าสิริไว้มีข้อความว่า
แล้วมาจากไหนล่ะลูกเอ้ย
ร้อนไปเลยตั้งแต่เมื่อคืน

หลายคนเชื่อว่านี่คือภาพถ่ายติดวิญญาณ
เป็นภาพที่เด็กนั่งเศร้ากอดเข่า
ขณะที่เธอกำลังไลฟ์ตำส้มตำท่ามกลางหลุมศพกว่า สามพัน หลุม
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกสาวคนนึงค่ะ

แล้วมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมไลฟ์ของเธอคือ

ปอเนี่ยอาหารนี่เยอะมากเลยนะคะ
ทีนี้เนี่ยก็จะมีพวกอาหาร

มีมีตกแต่งเป็นรูปหัวใจสวยงามด้วยเห็นไหมด้านหลัง
เนี่ยที่เป็นรูปหัวใจนั่นนะคะพี่ปอนั่นแหละด้านหลัง

และจริงจริงนะเธออะทำแบบนี้ประจำ อ่า

คือทางด้านของผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ย

อยู่ที่ไหนที่ตำบลหนองรีอำเภอเมืองที่จังหวัดชนบุรี

พี่คนนี้ที่เป็นคนดูแลสุสานเขาชื่อว่าพี่เด่น

เขาบอกว่าตอนนั้นไปเจอพี่เด่นกำลังเก็บอาหาร
พี่ปอดูสิคะที่เขาเอามาไหว้

อาหารข้าวหวานที่หญิงสาวคนนี้เอามาเส้นไหว้
แล้วก็มีเศษทูบจุดหมดแล้วด้วยปักอยู่จะเอาไปทิ้ง
เด่นเล่าว่าผู้หญิงคนนี้จริงชอบเอาอาหารคาวหวานแบบนี้มาไหว้บ่อย

แต่เวลาไหว้เสร็จเขามักจะบอกว่ามีความโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคถูกรางวัลบ่อย
ปลดหนี้ได้ภายในหนึ่งปี
และตอนเย็นเนี่ยนะคะก่อนที่จะมีภาพนี้หลุดออกไปสักประมาณหกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่ง
ก็เหมือนเดิมเธอก็มาไหว้
แล้วพี่เด่นบอกว่ามันจะมีศพไร้ญาติฝังอยู่ที่นี่
ตอนนี้ทะลุไปกว่า สามพัน ศพแล้ว
แล้วพี่เด่นพูดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเสียงดิฉันต้องเข้มนิดหนึ่งนะคะ

เขาบอกว่าที่เห็นในโพสต์เนี่ยแล้วมีคนถ่ายไว้ว่าเป็นติดภาพคล้ายวิญญาณ
เหมือนมีคนมานั่งกินอยู่บนหลุมศพนั้น
พี่เด่นบอกว่าดูแลสุสานที่นี่มานานส่วนตัวเชื่อ
เพราะเองตัวเองเคยเจอมาแล้วเจอหลายครั้งกลัวแต่ต้องทำหน้าที่ต่อไป
คุณผู้ชมอยากจะรู้ไหมว่าหญิงสาวคนนี้ที่เขาไปไหว้เนี่ย
คือคนที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการบอกเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังว่าเห็นภาพแล้วแหละ
ช็อกเหมือนกันขนลุกไปเลยฟังเสียงเธอค่ะ
ก็คือมีโชค มี อ๋อ

ก็คือเมื่อวานนี้เอาส้มตำกับหมูหันนะคะแล้วก็เป็นอาหาร
กุ้งเผาน้ำมาเลี้ยง
แล้วเห็นว่าถ่ายถ่ายติดวิญญาณนี่เป็นยังไงครับ
ก็เป็นรูปเด็กอะค่ะแบบที่ทุกคนเห็นอะ
ครับ ก็มีรูปก็คือเป็นรูปเด็กนั่งเหมือนกอด อ๋อ

ก็ช็อกพักนึงอะพี่ขนลุกอะ
กอะยังไม่รู้แล้วทีนี้แบบคนที่ดูไลฟ์สดอะ
เขาก็แคปภาพแล้วเขาส่งมาให้เราดู
เพราะว่าตอนที่เราไหว้เราจะไลฟ์สดตลอดเวลา
แล้วก็มีคนดูสองช่องอะค่ะเกือบประมาณ หกพันคนนะคะ

บอกว่าไม่เห็นไม่มีเด็กแล้วเมื่อวานนี้ก็ไม่มีเด็กมาด้วยค่ะ
เออมีคนดูไลฟ์แล้วก็แคปหน้าจอส่งมาให้เธอดู
ตอนเห็นตกใจนะเพราะเธอบอกว่าตอนที่เธอมาไม่ได้มีเด็กไปกับเธอด้วยนะคะ
แต่คุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลเนอะ
เธอก็ย้ำแบบนี้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์จริง
ขณะที่เธอไลฟ์ถ่ายทอดสดอยู่เลยตอนนั้นน่ะไม่ได้มีการตัดการคือตัดต่อแก้ไขคลิปอะไรไม่มีเลย
และที่ผ่านมาจริงเธอมาไหว้แบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
พอเธอบอกว่าเธอทำแล้วเธอมีโชคต่อเนื่องเธอถูกรางวัลมาตลอด
แล้วก็สามารถปลดหนี้สินได้ภายในหนึ่งปีก็เป็นความเชื่อของเธอ
เธอก็เลยเหมือนมาไหว้ขอบคุณอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองเห็นนะเนาะ
เรื่องของความเชื่อนะคะตอนนี้